จนเต็มถังแล้วทีนี้พอ

แต่สุดท้ายขับรถหนีไปเลยนะครับ

เต็มถังก่อนจะขับรถหนีโดยไม่จ่ายเงิน

ตั้งอยู่บ้านหนองขามถนนมิตโย

ก็ผู้จัดการปั๊มให้ข้อมูลครับว่าช่วงเวลาประมาณตีสองครึ่ง
เมื่อวานนี้มิจฉาชีพเป็นชายหน้าตาดีอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
รูปร่างผอมสูงแต่งตัวดีสวมหมวกแก๊ปสีดำ
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้นะฮะเข้ามาในปั๊มแต่ยังไม่เติมน้ำมัน
โดยได้จอดรถทำทีทำท่าโทรศัพท์อยู่ประมาณ ห้า นาที
ก่อนจะสั่งให้เด็กปั๊มเติมน้ำมันดีเซลเอาเต็มถัง
ดีเซลยิ่งขึ้นราคาอยู่ช่วงนี้อ้าวสั่งดีเซลเต็มถัง
รวมเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เด็กปั๊มก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พอเด็กปั๊มเติมเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการในการเก็บเงินแล้วครับ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยว
ภาพวงจรปิดก็สามารถจับภาพไว้
ได้นะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งตำรวจแล้ว
ที่สพเมืองอุดรธานีตอนนี้คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนะฮะ
ใครที่เห็นคลิปแล้วก็จำรถจำทะเบียนได้นะครับ